ดูเรื่องของคุณป้าอายุหกสิบปีนะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
คุณป้าค้ายาบ้า

อืมแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการเสพเองก่อน
เพราะว่าวัยรุ่นแถวบ้านบอกว่าป้าปวดเข่าใช่ป่ะ
เอายาวัยรุ่นไปกินเลยหายปวดแน่นอน
วัยรุ่นเป็นหมอเหรอ เป็นเภสัช
ขายยาบ้าเนี่ยนะคะพอคุณยายคุณป้าท่านนี้เสพไป
ปรากฏว่าเดินคล่องปือเลย
สบายเลยป้าค่ะป้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็เลยขายเองซะเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพป่าโมกควบคุมตัวนางลัดดาเมืองหงหรือว่าป้าติ๋ม
อายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ เป็นชาวบ้านในตำบลบางปลากด

สอบปากคำที่โรงพักค่ะหลังจากถูกจับกุมได้
และมีของกลางเป็นยาบ้าสิบหกเม็ดนะคะ
คือตอนที่มาเนี่ยมีสามีมีลูกสะพ้ายอุ้มหลาน
คอยให้กำลังใจถึงสพเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์สภ.บางปะหันพระนครศรีอยุธยา
เขาลงพื้นที่ทำกิจกรรมในเขตรอยต่อกับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านก็เลยรีบเข้ามาร้องเรียน
ตำรวจบอกว่าคุณตำรวจป้าติ๋มป้าติ๋ม
อยู่ในหมู่บ้านดิฉันเนี่ยมีพฤติกรรมขายยาบ้าให้กับเยาวชนในพื้นที่
ตำรวจได้ข่าวแบบนั้นนำกำลังไปตรวจค้นนะคะ
ไปตรวจค้นป้าติ๋มพบยาบ้า สิบหก เม็ดบรรจุอยู่ในถุงยาพลาสติก

ไม่ได้ใบ้อะไรนะอันนี้เป็นข้อมูลนะ
แล้วใส่คือคุณป้าติ๋มเนี่ยเอายาบ้าใส่ไว้ในถุงพลาสติก
แล้วเอาถุงพลาสติกนี้ใส่ไว้ในซองกาแฟสำเร็จรูปอีกชั้นหนึ่ง
ตบตาเจ้าหน้าที่แต่ก็ไม่พ้นนะคะ
ตำรวจจับตัวส่งสพป่าโมกค่ะ
ติ๋มเล่าจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับการขายยาบ้าแบบนี้นะคะ
บอกว่าคือตอนแรกสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
หัวเข่าด้านขวาเนี่ยมันปวด

ลุกนั่งก็ต้องใช้ไม้เท้าคอยค้ำยันตลอดเวลา
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอาการมันก็ไม่ดีขึ้น
ต่อมามีวัยรุ่นมาตีไก่ชนแถวบ้าน
เห็นสภาพป้าติ๋มแล้วบอกป้าติ๋มก็เล่าให้ฟัง
คุยกับวัยรุ่นบอกว่าตัวเองเนี่ย
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทต้องกินยาของวัยรุ่น ใช้คำนี้ยาของวัยรุ่น แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นยาบ้า ป้าก็รับมา เห็นว่าวัยรุ่นเขาหวังดีอะยา วัยรุ่นป้ากิน อืม อ้อ ค่ะ อา
สิเดี๋ยวหายนะป้าก็กินเข้าไปเอ้าดีขึ้นลุกเดินคล่องปื้อเลยคล่องแคล่วเลยและแถมหายปวดด้วย อ๋อ นี่ไงป้าก็เลยเชื่อว่ายาของวัยรุ่นเนี่ยรักษาอาการของป้าได้ก็เลย กินอีกเก็บไว้อีกตำรวจจับอีก ค่ะ อ่า ใช่ โดนแล้วก็ ไปขายให้คนอื่นด้วยเนี่ยนะคะจากนั้นพอตัวเองหายปวดหายเมื่อยเนี่ย
ก็เลยไปขอเงินลูกสะพ้าย เอาไปซื้อมากินอีก
แล้วก็คือบอกว่าเพื่อที่จะซื้อคือหลอกหลอกขออภัยนะคะ
หลอกลูกสะพ้ายว่าขอเงินหน่อย หนึ่งพัน บาท จะเอาไปซื้อกับข้าว
แต่สรุปสุดท้ายแล้วเอาไปซื้อยาบ้านนะคะฟังเสียงป้าติ๋มหน่อยค่ะ
จัดมาที่ปวดขายแล้วเขาก็เลยให้ถ้ัยแล้วไปซื้อซื้อมาบ้านเขาก็ไปหาข้าวมาให้ไก่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ
บ้าซะละ ก็กับข้าวมันมีอยู่ในตู้แล้วก็เลย ซื้อยาแก้ปวดขาดีกว่า อันแน่ไปบอกวัยรุ่นช่วงที่ยา
ยังมีกับข้าวอยู่เลยแล้วจะซื้อทำไมล่ะ

คุณป้าติ๋มยังบอกด้วยนะคะบอกว่าบางส่วนเนี่ยหลังจาก
ที่เสพเองแล้ว เก็บไว้บางส่วนเอาไปขายให้กับวัย
รุ่นในพื้นที่ก็ได้กำไรเม็ดละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเนี่ยนะคะ
รับสารภาพแบบนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหามียาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและควบคุมตัว
ส่งฟ้องศาลจังหวัดอ่างทองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คือบางทีคนที่เป็นคนเท่าคนแก่ในพื้นที่ต่างจังหวัด

อะไรที่ทานแล้วทำให้เขาดีขึ้นเขาก็อยากทาน
เขาก็มีความเชื่อแบบนั้นแต่ว่ากรณีนี้คือมันผิดกฎหมาย
ก็ต้องว่าไปตามนะคะถึงแม้ว่าจะเห็นใจก็ตาม